มาเติมความสวยกับใบหน้ากันบ้าง
เพิ่มคอลลาเจนอัดกันไปด้วยข่าวนี้เลยนะคะ
ก็มานานแล้วเหมือนกันนะคุณหน้าอย่างกับเพิ่งเข้าวงการใหม่ เหมือนอายุสิบแปด
เขาอายุยี่สิบปลายเฉียดใกล้จะสามสิบเต็มทีแล้ว
แล้วก็ยังหน้าเด็กแบบนี้หลายคนอยากจะรู้เคล็ดลับนะคะ
ว่ามีเคล็ดลับดีอะไรมาจากไหน

รวมไปถึงแฟนคลับก็ถามไปด้วยละกัน
อะไรยังไงไปถามแพตตี้เอาเองค่ะ

ผมสั้นอะไรอย่างนี้ไหม

ใครหน้าเด็กลองตัดผมสั้นก่อนหนึ่ง

ก็ปกติมั้งคะอาจจะแบบดูแลตัวเอง

จะมีโอกาสกลับมาร่วมงานกันอีกไหม

เวลาเราทำงานด้วยกันเราก็จะแบบสนุก
เพราะว่าเรารู้กันอะไรอย่างนี้

ดิฉันทำไม่ได้สักอย่างเลยนะคะ
บอกเลยตัดผมแพตตี้ตัดแล้วหน้าเด็ก
ฉันตัดแล้วไม่รอดค่ะส่วนนอนให้เพียงพอก็ไม่ค่อยได้นอนเหมือนกัน
ใช่ตีสามตีสี่นี่ยังลุกขึ้นมาอัปเดต
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนลองทำแบบแพตตี้ได้แล้ว
บอกเล่ากันหน้าจอด้วยละกันวันนี้หน้าจอของเราไลน์มาทักทายกันเยอะ
พูดถึงเรื่องสภาพอากาศหลายพื้นที่ฝนตกหนักอยู่เหมือนกันนะครับ
เป็นกำลังใจให้วิทย์น้ำออกจากบ้านเร็วด้วย
ถูกต้องนอกจากต้องเผชิญกับฝนตกหนักแล้วต้องเผชิญกับรถติดด้วย